วันนี้เป็นเทปพิเศษต้อนรับเทศกาลสงกรานนะครับ

เด็กจิ๋วจอมจี๊ดสิบอันดับขึ้นมานะครับในช่วงที่แล้วนะครับ
เบรกที่แล้วผ่านไปแล้วสามอันดับ

ก่อนจะไปถึงเจ็ดหกห้าเป๊กจะถามคุณป่าก่อนว่า
คุณป่าเนี่ยได้ทำงานร่วมกับเด็กมีความรู้สึกยังไงบ้าง
มันทำให้เรานึกถึงนะฮะ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยคงไม่มีใครที่ไม่เคยเป็นเด็กมา
ทุกคนผ่านวัยเด็กมามันเป็นวัยที่มีแต่ความสุข
มีแต่ความสนุกสนานนะครับ
แต่ว่าเรามามองกลับไปมาเจอเด็กที่เป็นนักสู้ชีวิต

น้ายังไม่เคยทำขนาดนี้เลยนะครับมันทำให้เราเกิดความประทับใจ
หลายอย่างแล้วก็ได้เห็นถึงว่าในโลกใบนี้ในประเทศของเรานี้
ยังมีเด็กที่ต่อสู้แบบนี้อยู่อีกเยอะอีกมากมาย
สภาพชีวิตที่มันบีบคัน
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกรู้สึกดีใจรู้สึกภูมิใจ
ที่ได้ทำรายการช่วงนี้ที่เป็นการสนับสนุนเด็ก

ก็หมายความว่าคุณผู้ชมดูกันเยอะ
ดูกันเยอะก็เท่ากับว่าสนับสนุนเด็กเยอะมากเลย
แล้วก็เป็นเรื่องจริงด้วยเพราะว่าเด็กบางคนนะคะ

ก็มีคุณผู้ชมนั่นแหละที่ช่วยซัพพอร์ต
ช่วยส่งเงินสมทบสนับสนุนอันนี้

ซึ่งนอกจากเป็นกำลังใจให้เด็กเป็นทุนทรัพย์ให้เด็กแล้ว
ยังเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยว่า
สิ่งที่เราทำสิ่งที่เรากำลังประคับประคองสังคมอยู่นั้น
คุณผู้ชมก็ได้เล็งเห็นและช่วยกัน

ซึ่งทำให้เห็นว่าคนไทยก็ยังมีจิตใจอันโอบอ้อมอารีและรักกัน

เพราะว่าความเป็นเด็กนี่มันมีแต่ความสดใสมีแต่ความจริงใจ
คนก็เลยชอบที่จะช่วยเหลือเด็ก
แล้วก็เด็กบางคนนี้ได้เรียกว่าเปลี่ยนชีวิตไปเลย
อยากจะมาออกรายการของเราเรายินดีเป็นอย่างยิ่ง
แล้วเด็กหลายคนนะคะก็สร้างความประทับใจไว้ในรายการของเราเยอะมาก
คุณผู้ชมค่ะเป๊กจะชวนไปดูค่ะ
สำหรับลำดับที่เจ็ดลำดับที่หกลำดับที่ห้า
ว่าสร้างความประทับใจอะไรไว้บ้างในรายการของเราค่ะ

อันดับที่เจ็ดน้องดาว
ทวดเขามาตำส้มตำอะไรในรายการของเรา
ไม่ใช่ค่ะเขาตำเขาตำหมากค่ะ

ทำไมต้องตำหมากด้วยหมากตำหมากคืออะไรอะ
ทวดเขาติดหมาตั้งแต่เด็ก เฮ้ย
ตอน ทวดเขาติดหมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอ?

วันนี้เห็นน้องดาวเห็นเหรนเนี่ยขึ้นมาบนเวที

ปลื้มใจบอกไม่ถูกเลย

ปกติเคยเห็นเขาร้องเพลงมาก่อนไหมคะคุณยาย

นี่ อันเนี้ยนี่จะมาฟังเขาเนี่ย

เอาอย่างนั้นก็ได้ โอเคโอเค โอเคโอเค ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคน

ส่ำนี้ สิไปทางใดก็ไป

ของจังสีหาอยู่ใส่ก็มี
ตั้งแต่มือที่อายทิมปาน้อง
ก็อยากบอกว่าน้องสำบายใจดี
ก็แค่ผู้ชายซัวซัวหลายใจแบบนี้
โอ้ยบ่งึดจากเม็ด

ไม่ต้องให้ไม่หอมสักนิด

แกไม่มีทีท่าว่าจะหน่งจะเหนื่อยอะไรเลย

ว้า

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน คุณยายทวดแล้วมาเต้นกับคุณยายทวดแล้ว ร้องได้ให้ล้าน

มกันครับ

เห็นเลย เขาทำโชว์เราเลยเหรอ?
แล้วเวลาเราเห็นตากับยายจูจีกันเรารู้สึกยังไง?
สนุกตามไปด้วยฮะ สนุกตามไปด้วยใช่ไหม

ก็อยากให้เขามีความสุขอะ
เวลาจูจีกันทำแบบไหนคะคุณตา
ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ

เอาสามแสนไปทำอะไรครับน้องเชน

คุณตากับคุณยายมีหนี้อยู่เท่าไหร่

อ้ายเป็นแค่ที่พักใจ
หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น
ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน
แต่ชีวิตยังเป็นของเธอ

ทำไมเราถึงแบบยึดมั่นในสิ่งที่เราแบบ

ใจมันบอกเราว่าสู้ทำให้ได้เหรอ

ไม่รู้หรอกว่ามันถูกหรือมันผิดหรืออะไร
แต่เพลงนี้มันก็มีความหมายอะเนาะ
ร้องไปด้วยแล้วก็มองหน้าแม่ไปด้วยใช่ไหม

เพลงที่แปด มูลค่าสามแสนบาท

ได้ให้ล้าน

แล้วเขาดุไหมคะเวลาเขามาทวง

เวลาใบบัวถูกเขาดุใบบัวทำหน้ายังไงอะลูก

วันนี้ครบกำหนดแล้วนะเอาตังค์มา

รอก่อนได้ไหม หนูยังไม่มีตังค์เลยค่ะ
ไม่ได้รอไม่ได้ต้องเอาเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวหนูไปร้องเพลงมาให้ก็ได้ เดี๋ยวหนูไปปลดหนี้ให้แม่ก็ได้

ขอให้คำอธิษฐานเป็นจริง
แล้วขอให้แม่ออกมาเลย
สวยไหมลองดูสิ

ลองชมคุณแม่หน่อยสิพูดจากความรู้สึกของใบบัวเลยว่าแม่แต่งอย่างนี้แล้วเป็นไงมั่ง

คุณแม่ล่ะคะมีอะไรจะพูดกับใบบัวไหม

แม่ได้ความสวยมาจากหนูนั่นแหละ
ไม่ถึงก็ชวนคิดทบท
ละเรื่องพันฉันดี
ผู้ชายอะไรน่าหยิกกะสีกะสิกน่ารักน่าตี
มาออดอ้อซอ
ทำสนอมากมี
ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆ
ความคิดก็หยุดลงปั๊บ

เขาจับเขาจี
ตกใจตื่นมาเสียนี่
แม่ เสียดา

ขอบคุณค่ะ
ยดายจัง ขอบคุณค่ะ ใครร้องขอให้รวยรวยรวยรวยนะคะ
อันนี้เรียกว่า ก็ไม่แพ้กันอีก

คนนี้มีบุคลิก เด่นชัดมีความตั้งใจจริง นะฮะ
โดยเฉพาะน้องคนนี้เลย ติดใจมากน้องเชน
ค่ะก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่เอ็นดูเด็กนะคะโดยเฉพาะน้องเชนนะ
คุณแม่เนี่ยก็โทรมาขอบคุณทางรายการของเราบอกว่าให้ฝากขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่เมตตาแล้วก็กรุณาน้องเชนมากนะคะ
เราก็ชื่นใจแทนครอบครัวของน้องเชนและที่สำคัญเราก็ชื่นใจที่คุณผู้ชมสนับสนุนนะคะเด็กทุกคนในรายการของเราด้วยนะคะกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยนะ

ก็ได้กลับไปนะฮะมีชีวิตที่ดีขึ้นชีวิตที่สุขสบายขึ้น ตามสมควรนะครับผ่านทางรายการของเรารายการของเราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ก็เด็กจิ๋วจอมจี๊ดของเรายังมีอีกนะครับตอนนี้เราผ่านไปแล้วอันดับสิบ
เจ็ด หก ห้า เหลืออีกสี่อันดับค่ะแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามงจะลงที่ใครพักสักครู่ค่ะ
เด็กจิ๋วจอมจี๊ดที่จี๊ดที่สุดจนได้อันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นใคร ทำไมเราต้องช่วยพ่อแม่ด้วยเราไปวิ่งเล่นดีกว่าไม่เอาแล้ว
พ่อแม่เฮ็ดไม่เป็นค่ะ พ่อแม่เฮ็ดไม่เป็นค่ะ
คนที่ให้ส่วนใหญ่เป็นคนประเทศอะไร ประเทศไทยแล้วก็ประเทศจีนแล้วก็ประเทศภาษาอังกฤษ อ่า
บูกับชีต้าถึงรู้ว่าไม่ใช่ลูกแท้แล้วแต่ก็ไม่ไปเพราะว่าอะไรครับ?
ตัดไม่ลงครับอยู่มานานขนาดนั้นจะตัดได้ไงครับรักแม่มากครับ